คุณผู้ชมฮะอันนี้เขามีการแชร์กันอยู่นานแล้วพอสมควรนะ
แต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง
มะม่วงกวน ธรรมดามะม่วงกวนที่เรากินกินอะทำไมคะ
แผ่นเท่านี้ใช่ไหมกำลังพอดีคำฉีกนิดฉีกหน่อยเอาเข้าปากก็อร่อย
แต่ทีนี้มะม่วงกวนที่แม่ทำให้แผ่นใหญ่แค่ไหนไปดูกันนะครับ
ทำไร กินส้มแผ่น แม่ฝากส้มแผ่นมาให้ อ๋อ
ทำเป็นแผ่นอย่างนี้เลยเหรอ อืมต้องแผ่น original
อร่อยนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ้าวแม่ไม่ได้ตักมาให้หรอก เดี๋ยวนะ

เหมือนเสือน้ำมัน โอ้โห แผ่นเบอร์เริ่มเลยแม่ครับ
นี่คือมะม่วงกวนหรือผ้าห่มอะคะ คุณแม่ทำไมทำแผ่นเริ่มมาส่งให้ผมแบบนี้ล่ะครับ
แผ่นเดียวเนี่ยคงกินได้ทั้งปีเลยนะครับคนในโลกโซเชียลบอกโอ๊ย
นี่มันมะม่วงกวนหรืออะไรนะผ้าห่มนี่มันมะม่วงกวนหรือว่าหนังกลอง
นี่มันมะม่วงกวนหรือว่าอะไรกันแน่นะฮะอ่าเขาก็ในจริงจริงอะ
ตอนหลังเขามีการไอ้นี่มาเหมือนกันนะคุณ
อธิบายมาเหมือนกันบอกว่าแม่เนี่ยก็กะให้ลูกเนี่ย
ลูกก็ไปตัดเอาเอง อ๋อคือทำเป็นแผ่นใหญ่ๆไว้ก่อน
แล้วหลังจากนี้เขาจะมาตัดอีกทีนึงให้มันแผ่นเล็ก
ใช่แม่ไม่ได้ตัดมาให้
เพราะอยากจะเห็นให้เห็นให้ลูกเห็น
ว่าแม่รักลูกเท่าแผ่นมะม่วง
นี่แหละฮะก็เลยเอามาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ